สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
โอ้ยตายมันก็แซ่บอยู่ปรากฏคุณอนุทินต่อค่ะ
คุณอนุทินน่าจะเป็นคนที่หนึ่งถูกต้องไหมฮะในรัฐมนตรีทั้งหมดหนูได้ มาฟังทำไมขนาดนายกยังไม่อยู่ฟังเลย อยู่
นายกอยู่แต่รัฐมนตรีไม่อยู่เขาบอกว่าอ้าวแล้วจะ
มีใครอยู่เลย แต่เห็นบอกพาณิชย์อยู่นี่คะ อ่าคุณจุรินทร์อยู่แล้วก็นายกก็อยู่นายกพูดยาวเลยนะวันนี้นายกบอกว่า อยู่ไหมคุณจุรินทร์อยู่
สัปปายะสภาสถานหมายถึงสถานที่ประกอบกรรมดี

ใช่บอกว่าก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพูดได้มาชี้แจง
คือเป็นการชี้แจงอภิปรายต่อคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอะค่ะ คือนายก
เลยนะว่าฝ่ายค้านแรงนะแรงมาเหมือนกันนะนายกบอกเลยนะก็ต้องลดทิฐิลงบ้าง
อย่ามองข้างเดียวให้มองประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหน่อย
ดูหลายด้านอย่างเรื่องโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอย่าเพิ่งไปมองข้างเดียว
ไทยก็เตรียมรับมือมาได้ดีในช่วงระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นให้เกียรติกลุ่ม หกศูนย์แปด ด้วยนายกว่างี้

แล้วก็บอกด้วยว่าเออการประชุมก็พูดแต่เรื่องซ้ำเรื่องเดิม
เดี๋ยวลองฟังเสียงนายกสักนิดนึงดีไหมคะ มุมดีก็มีท่านนายกบอกอย่างนี้นะฮะไปฟังเสียงท่านสักนิดนึงฮะ คุณบริหารไม่เป็นเองแหละ คุณไม่ใช้เพราะคุณไม่
ไว้ใจทหารเขา ทุกวันอยู่ทุกวันนี้ถ้าไม่มีทหารมีตำรวจเขาดูแล
ท่านจะนั่งอยู่นี้ได้ไหมท่านจะนั่งแบบนี้ได้ไหมขอโทษ
ข้าวของแพงโชคดีที่ผมไม่ได้ไปรักษาอะไรกับท่าน
เพราะว่าผมท่านว่าผมมีอาการพิการทางสมอง
ผมก็โชคดีถ้าผมเป็นผมก็รักษากับท่านไม่ได้
นะหลายเรื่องท่านพูดมาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
การใช้กลไก ทหารมาทำงานใช้พรกฉุกเฉิน

กบฉุกเฉินพรบฉุกเฉินออกสมัยใครเป็นนายก
เอามาใช้ประโยชน์ได้ไหมถ้าไม่เป็นละเมิดคนอื่นมันก็ทำได้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นแหละ

สิบกว่าปีมาแล้ว ผมไม่ใช่ตัวทำให้เกิดความขัดแย้ง
ย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูพฤติกรรม
กลับไปดูความผิด ย้อนกลับไปดูคนที่ติดคุก
นะครับถึงแม้ว่าเราจะมีอุดมการทางการเมืองที่แตกต่าง
ทั่วไปใช่ไหม เป็นกฎหมายปกติใช่ไหม แต่หลายคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ สองปีอยากอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ
ไปดูผมพูดหมายความว่าอะไร
ผมพูดว่าอีกสองปีมันจะมีผลิดอกออกผลออกมา
ผมไม่ได้บอกขออยู่อีกสองปี

จริงแล้วคือผู้นำพักเพื่อไทย
ก็คือหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วเนี่ย

อืมเป็นของบุคลิกบ้างมีเป็นแบบที่มาของโรคชนิดหนึ่ง
ซึ่งเขาอธิบายเป็นคำศัพท์เป็นภาษาเป็นทางศัพท์ทางการแพทย์
ว่านายกน่าจะเป็นโรคนี้เขาก็เลยบอกเขาไม่ได้ป่วย
อืมคือเขาไม่ได้ป่วยจนนายกเขาพูดว่าแม่
ฝ่ายค้านเนี่ยค่อนข้างจะพูดรุนแรงนะต้องลดทิศถิ
เอาประชาชนเป็นที่ตั้งการประชุมในวันนี้พูดซ้ำแต่เรื่องเดิมใช่ไหม
เขาว่ายังไงบ้าง ทั้งในสภานอกสภาคือวันนี้การประชุมตลอดสามวันเนี่ย
นายกแล้วก็รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายก็เตรียมข้อมูลมาชี้แจงมาพูดคุย
อภิปรายนั่นแหละเพียงแต่ว่าขอบอกแบบนี้บอกว่านายกก็คน
คือไม่ได้รู้ไปทุกเรื่องไม่ได้เก่งไปทุกเรื่องเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นนายกที่ฉลาดที่สุด
ไม่แล้วก็เดี๋ยวขอขอโค้ดคำพูดเดี๋ยวจะหาว่าพูดผิด
บอกว่านายกไม่ได้เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องหรือเก่งทุกเรื่อง
เหมือนคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุด และพลเอกประวิตรบอกว่า อืม
ผมเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองด้อยค่าไปกว่านายกคนอื่นหรืออดีตนายกบางคน
หรือคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดที่ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้
เขาหมายถึงใครคะ ที่ตอนนี้หมายถึงใครก็ไม่รู้ ไม่ไม่ทราบค่ะ
บางท่าน บางท่านที่ไลฟ์สดบ่อยอะไรอย่างนี้นะ
พลเอกประยุทธ์บอกแบบนั้นว่าคือนายกก็ไม่ได้แบบต้องเก่งที่สุด
แบบไม่รู้ต้องรู้ทุกเรื่องเก่งที่สุดไปคนเดียวอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร
ใช่แล้วก็กรณีที่คือต้องบอกแบบนี้ว่าเอ่อ
ในในกรณีหัวข้อที่ว่าจะอภิปรายพลเอกประยุทธ์นะคะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยขออนุญาตใช้คำพูดที่เขาใช้ด้วยแล้วกันเนาะ
ฝ่ายค้านบอกว่าที่ต้องอภิปรายคือประเด็นเรื่องที่ว่าพิการทางสมอง
คือฝ่ายค้านใช้คำนี้จริงซึ่งคำนี้ถือว่าเป็นคำค่อนข้างแรง
พิการว่านายกพิการทางสมอง
ใช่ก็เนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองเนี่ยซึ่งนายกก็เลยตอบกลับไปว่า
ส่วนข้อนี้เนี่ยบอกว่าผมเป็นคนพิการทางสมองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ที่ผมไม่ไปรักษาคุณหมอชนละนานไง
ก็คือก็คือหัวหน้าพักเพื่อไทยไม่ได้มารักษาเขา เออเขาก็เขาก็สวนกลับเขาบอกว่า
ผมรู้ว่าคุณแรงมาเพราะตั้งใจอยากให้ผมโมโห
เออผมก็พยายามจะแรงกลับให้น้อยที่สุดนายกบอกแบบนี้
แล้วก็ไปต่อความมันเองบอกแค่ว่าอีกสองปีมันจะผลิดอกออกผล
ไม่ได้บอกว่าขออยู่ต่ออีกสองปีได้ไหม
ไม่ได้พูดแบบนั้นอันนี้คือคำชี้แจงของ
คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์ทำเนี่ย
อีกสองปีมันถึงจะออกดอกออกผลถูกต้องไหม

เช่นกรณีสองปีก็ท่านก็ไม่ได้โต้แย้งนี้ว่าที่ว่า

สมมุติวันสิงหาคมนี้เขาบอกว่า
นายกแปดปีไม่เกี่ยวสามารถอยู่ต่อได้
ถ้าสมมุติเขาชนะเลือกตั้งครั้งหน้าเขาก็ได้อีกต่ออีกสมัยนะ

แต่ว่านายกทิ้งท้ายไว้ประโยคนี้นะคะบอกว่า

ส่วนประเด็นเรื่องแก้ปัญหาสินค้าแพงค่ะ
เรื่องนี้นายกถามตรงแบบนี้เลยว่า
ของแพงปัญหาความยากจนมีใครเคยแก้ได้หรือเปล่าหนี้ครัวเรือน
อย่างตอนนี้ประชาชนก็ได้รับเงินช่วยเหลือกว่าห้าสิบล้านคน ที่มันดีขึ้นมีนะ
ถูกต้องแล้วในสมัยก่อนของไม่ได้แพงขนาดนี้ไง

ตอนนี้คนช่วยเหลือได้รับเงินช่วยเหลือก็ห้าสิบล้านคน
สินค้าเกษตรก็ดีขึ้นหลายรายการ
ตรงไหนไม่ดีรัฐบาลก็พร้อมช่วย
ทีนี้คนก็ทักทวงเรื่องกู้เงินกันเยอะว่าแต่กู้มาสุดแล้วอะ
กู้มาจนเต็มเพดานแล้วแล้วมันจะยังไงต่ออะ
เขาก็บอกเขายอมรับว่าเขากู้เงินมาเต็มเพดานจริง

กู้เงินมาเต็มเพดานเพื่อจะเอามาเยียวยาช่วงโควิด
ไม่ได้กู้เงินมาเพื่อซื้อเสียง
กู้มาเยียวยาโควิดให้คนที่มีปัญหาเนี่ยเขาอยู่รอดตอนนั้นก่อน
แล้วจากการอยู่รอดในตอนนั้นพออยู่ได้แล้ว
ก็ค่อยพัฒนาไปสู่ความพอเพียง
นั่นคือหลักการของรัฐบาลเรา

ถูกก็คือช่วยให้ลืมตาอ้าปากได้

ก็ในเมื่อตอนนี้โควิดมันเป็นปัญหาเฉพาะหน้า

มันก็ต้องกู้มาก่อนอุดหนุนอัดฉีดไปก่อน

ค่อยขยับไปสู่ในระยะการอยู่ได้แบบพอเพียง

มีคนก็ไปถามรองนายกคุณวิศนุ
กฎหมายเป็นทนายความประจำรมตชุดนี้

ก็พูดถึงเรื่องความชัดเจนในการดำรงตำแหน่งนายกแบบนี้นะคะว่า
ต่อให้เว้นระยะไปนานแค่ไหนก็ไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งนายกใหม่ได้
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าแปด หมวดคณะรัฐมนตรีบัญญัติเอาไว้ชัดเจน
เขาเขียนเอาไว้บอกว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะเว้นระยะไปนานเท่าไหร่ก็ตาม
แล้วรองวิศนุบอกว่าชีวิตนี้ได้แค่นี้ยกเว้นแต่ไปแก้รัฐธรรมนูล

ยังไงก็ต้องแปดปีก็คือสุดที่แปดปี
มันก็ได้แค่สองวาระวาระละสี่ปี

ถามว่าก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีอเมริกาหลายท่านที่แบบเรตติ้งดีอะ

ถูกต้องไหมฮะที่ไม่ได้ครบสมัย

แต่คราวนี้ด้วยด้วยรัฐธรรมนูลของเขาก็เขียนชัดเจนว่า

ระหว่างที่คุณวิศนุกำลังให้สัมภาษณ์ประเด็นแปดปีนายกอยู่เนี่ย
หมอชนละนานก็เดินเข้ามาสวัสดีทักทายพอดีเลย
แล้วก็บอกว่าเออผมเข้ามาฟังธรรมะพอดีเลย
แล้วคุณวิศนุก็เลยถามว่านักข่าวเขาถาม

ว่ามีใครไปยื่นเรื่องการดำรงตำแหน่งแปดปี

แต่ก็คือสิงหาคมมันครบแล้วไง
แต่วันนี้ก็มีการพูดถึงกัญชาเสรี

วันนี้ทางก้าวไกลเองหมอเก่งวายโยเขาก็ออกมาพูดว่ากัญชาเสรีจริงๆแล้ววันนี้มันเอื้อประโยชน์ต่อใคร
จริงแล้ววันนี้ความรู้จริงเป็นยังไงเพื่อเกี่ยวกับการปลูกกัญชาจริงแล้วเนี่ย
มีการเอาคลิปมาว่าอู้ถ้าไม่รวยตอนนี้จะไปรวยตอนไหน

หมื่นบาท อืมว่าเขาว่ากันว่าถ้าปลูกปลูกถูกต้องนะ

แต่นายกเขาเน้นย้ำอีกครั้งนะฮะเขาบอกว่า

บางทีก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงจะหมดหรอก อืม
พร้อมข้อมูลที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านแรงมา
ผมจะพยายามแรงให้น้อยหน่อย ผมจะพยายามแรงให้น้อยกว่า เพราะว่าผมรู้อยู่แล้ว ต้องการให้เขาโมโหไง ใช่นายกบอกแบบนี้
นะฮะนายกก็รู้รู้ทางรู้ทางนะฮะตอนนี้
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ทางไทยรัฐของเรานะฮะก็มีการเปิดโหวตคู่ขนานเหมือนกัน
มีการเปิดโหวตคู่ขนานว่าเราเชื่อว่าครั้งนี้การการประชุมครั้งนี้นะฮะ แปลกว่าคนติดตามกันเยอะ ค่ะ
ไม่คือมินว่าคนสนใจเพราะมันมันหลายอย่างคนคือด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจที่บีบคั้นด้วย

ด้วยปากท้องด้วยเศรษฐกิจแล้วก็ความเป็นไปกลไกของโลกด้วย
คือคนคงอยากจะรู้ว่ามันจะไปในทิศทางแบบไหนต่อเพราะว่ามันมีแตก ฝั่งแตกขั้วอีกหลาย ประเทศ
ตอนนี้พม่าก็ออกนโยบายเกี่ยวกับการเงินห้ามจ่ายหนี้ต่างประเทศอีก
อย่างนี้แต่ประเทศไทยในตอนนี้คือ ยังไงต่อไปยังไงต่อ

จริงถ้าเงินค่าเงินเราอ่อนมันเอื้อส่งออกถูกไหมคะ
จากการนำเข้าภาคอุตสาหกรรมส่งออกเราถือว่าถือว่าดีนะ

เป็นสิ่งที่ติดตามกันมาซึ่งวันนี้ต้องยอมรับอีกสิ่งหนึ่งคือทางก้าวไกรเอง
เขาก็จัดหนักพอสมควรนะฮะ
เช่นวันนี้ หมอเก่งวายโยเขาจะพูดสร้างมิติมืดทางกฎหมายกัญชาเสรีเพื่อใคร
แล้วก็มีมีผ้าห่มศักดิ์สยามชำราวคมนาคมคุณประกอบวุฒิอุดมพิพัฒน์กุล
แล้วก็มีสุสานหนี้ค่ะสุสานหนี้ ห้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษนะฮะ
แล้วก็มีแผนกินเหนือเมฆ บ้านผีปอบแสนล้าน บ้านผีปอบ

นี่คือสสกายนัชชา คงจะเด็ด
บ้านผีปอบเนี่ยสสกายนัชชาสสกรุงเทพ
อันนี้ไม่ใช่รายชื่อหนังกลางแปลงคุณชาติชาติใช่ไหม
แค่จะบอกว่าจริงอภิปรายครั้งนี้มินว่าที่น่าสนใจคือพวก
แม้กระทั่งเต้เต้วันนี้เต้เต้ก็เอาไม้
อ่าไม้ไปชี้นะ ไม้ ไปบอ กว่าเดี๋ยวจะตีก้นอุ้ยอุ้ย อุ้ย
บอกให้นายกออกไปได้แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ขนาดนั้น มงคลกิจเขาทำอย่างนั้น

ช่วงหน้า สมบัติเจ้าแม่กวนอิมกิน สักครู่เดี๋ยวฮะ
กัญญาไงมด อ่านะฮะ สักครู่เดียวครับ อ๋อเหรอ กลับมาเล่าให้ฟังฮะ ที่จริงแล้วใกล้

เอาดีสิมดสิบวันเอง เนอะ ถ้าไม่กินเก

ไม่ใช่ดีแบบว่า ควรทำดีแล้ว มันเหมือนกับ

คนก็บอกว่าอย่าไปคิดถึงเรื่องมูเตรลูเยอะนัก
อย่างคุณแม่ทำบาปกับวาจาเยอะ
แม่ต้องต้องกินเจเยอะ

เพราะแม่ทำบุญในเรื่องของการให้ทานการสร้างพระพุทธรูป

แม่ฉันเอามาหิดผิดมนุษย์ก็เพราะเธอกับหนุ่มเนี่ยแหละทำให้ฉันเป็นอย่างนี้
เธอกับอีหนุ่มอะไรหลักฐานมันออกมาทุกวันเลย
แต่มดก็กินทุกปีนะมดก็กินประมาณห้าวันอะไรอย่างนี้เนอะ

มดอาจจะกินแบบว่าวันสองวันแล้วแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่วัน

เอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเทศกาลกินเจ

ถ้าสมมุติเป็นทางภูเก็ตเนี่ยเขาก็จะมีการเข่าทรงกัน

มันกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลฮะ
จากการแชร์ป้ายประกาศรับสมัคร
องค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิ่ม
สมมุติ อุ้ยนี่ครั้งแรกที่ประกาศแบบนี้นะ

สารเจ้าเหล่าปุนเท่ากง
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในพิธีงานเจเยาวราชปี สองพันห้าร้อย

หนึ่งต้องเป็นผู้หญิงพรมจันทร์

อะไรแม่ไม่ได้แล้วล่ะตอนแรก

เป็นคนไทยหรือคนไทยเชื้อสายจีน
มีทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพมหานคร

อายุเนี่ยห้ามเกินเบนเจอร์เพศ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี
คือคนที่เกิดประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ

กับคณะกรรมการจัดงานประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง
ต้องไม่เคยเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นองค์สมมุติมาก่อน

ต้องได้รับการรับรองพฤติกรรม
พฤติจากพฤติกรรมเนี่ยจากผู้ปกครองและสถานที่กำลังศึกษาอยู่ ครับ
ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรม

หรือมีความประพฤติอันเป็นที่รังเกียจเช่น
เคยถ่ายคลิปเคยถ่ายภาพนี่

เดี๋ยวไปเป็นเจ้าแม่กวนอิมใส่คลิปใส่ใส่ชุดขาว
ขุดเรื่องย้อนอีกแป๊บนึงเดี๋ยวคนขุดทุกวันนี้ชาวเน็ตเก่งจะตายครับ

หรือมีการโชว์เรือนล่างอันนำมาสู่ความเสื่อมเสียสู่ตำแหน่ง

ห้ามมีให้ผู้สมัครเข้าประกวดในรายการอื่น
กว่าจะหมดวาระหน้าที่ในเทศกาลกินเจ
ในระหว่างเป็นองค์สมมุติเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนตามข้อตกลงฮะ

หากไม่ปฏิบัติตามเนี่ยหรือมีความประพฤติไม่เหมาะสม

ผู้ที่ได้รับเลือกเป็นองค์สมมุติ

ต้องถือศิลป์กินเจตั้งแต่วันที่ได้รับเลือกเลยนะ
หมายถึงคุณไม่มีสิทธิ์กินเนื้อสัตว์อีกแล้ว
ไปจนถึงสิ้นเทศกาลกินคือวันออกเจเลย
สิ้นคือหมายถึงว่าหมดเทศกาล
สิ้นเทศกาลน้อง สิ้นสุดเทศกาลกินเจ

ผู้สมัครเนี่ยต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วด้วยนะครับ

อันนี้จุดประสงค์เขาคือเพื่ออะไรนะคะ
เพื่อหาเขาเรียกว่าเป็นแบบว่า
เจ้าแม่คุณอิมที่ประจำศาลเล่าปุ่นเถากง

พื่อเอามาโชว์เป็นงานถูกต้อง
เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็นองค์สมมุติ

มีการแบบเกี่ยวกับเทพเจ้าอะไรอย่างนี้

ม้าทรงทุกวัน เขาต้องแสดงอิทธิฤทธิ์น่ะ

เกี่ยวกับม้าทรงเหรอมด เออ ปุ๊บ ตอนที่แบบเสร็จงานอะเขาก็เป็นรูเขาก็เอาบางทีเอาจักรยานเอาอะไรเนี่ย
เกี่ยวข้างข้างเนี่ยอืมเสร็จแล้วปุ๊บเขาเอา

เขาก็จะเอาหูแปะหูแปะไว้แล้วก็รอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายเป็นเนื้อปกติเหมือนเดิม
หรือแบบว่าบันไดมีดอย่างนี้
อ่าปีนบันไดมีดลุยไฟปีนบันไดมีด

มีดอะแล้วปีนบันไดมีดขึ้นไปอย่างเงี้ย

อยากจะรู้ชาวภูเก็ตคนที่ดูอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงก่อน
อืมนะฮะ
ทำไมอยู่ดีหายไปได้ทั้งที่ควรจะเป็นแผลเป็นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่

เพราะว่าฉันเคยแบบว่าไปมีแบบว่าฉันเคยไปชอบผู้ชายคนหนึ่งเขาเคยเป็นมหาทรงเธอ
โอ้โห จริง แล้วไงแล้วไง
หนูอยากรู้อินไซต์ เออจังหวัดอะไรมดเนี่ยจังหวัดอะไร

เขาก็แบบถึงเวลาปุ๊บก็เอาเอามีดอย่างเงี้ย
จิ้มจิ้มจิ้มจิ้มปาก ทะลุเลยเหรอคะ?
ทะลุ บางทีจิ้มลิ้นอย่างเงี้ย ทะลุเลย
อ่าใช่มิ้นบางทีเป็นเหล็กขนาดนี้มิ้น
เหล็กแบบท่อนใหญ่มาก
แล้วก็ทะลุซ้ายทะลุขวา

เขาไม่รู้สึกเตือนระหว่างระหว่างการทำพิธีตลอดเนี่ย

เหยียบเมฆขึ้นไปเหยียบเมฆขึ้นไป

คนที่เดินลุยไฟเนี่ยก็จะไม่มีรอยไหม้ที่เท้าเลย

แล้วเขาวิ่งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้งปึ้ง

ปกติแล้วคนที่เวลาเราเจอไฟร้อนเนี่ย

พอไปเหยียบน้ำมันแล้วก็เดินลุยไปปุ๊บเนี่ย
ไม่เป็นอะไรเลยปีนบันไดมีดก็เหมือนกัน
มันด้วยความคมของมีดก่อนที่เขาจะคมอ่าเขาจะปีนเนี่ย
เขาก็จะเอาผลไม้เนี่ยมาตัดก่อนตัดให้ดูก่อนว่ามันคม
เหมือนกับโชว์อิทธิฤทธิอะใช่นะฮะแต่ปีนไปก็ไม่เป็นอะไรด้วย
อันนี้ก็น่าแปลกเหมือนกันเป็นเรื่องแปลก แล้วเป็นแบบ เสี่ยวเท้าเลย
ทีนี้คือมันเจ็บอะดูแล้วมันหวาดเสียวอะ
เมื่อก่อนตอนถ้าย่าฉันยังมีชีวิตอยู่ในป่านี้นางไปแล้วนาง
ตัวไปภูเก็ตไปไปเทศกาลกินเจแล้ว

ใครใครเคยเป็นม้าทรงหรือมีอะไรส่งมาบอกหน่อยสิ
บอกว่ามันมีเทคนิคอันนี้คอมเมนต์จากคุณผู้ชมนะคะ
มันมีเทคนิคบ้างล่ะเนี่ยเดี๋ยวขอเข้าไปดู
อย่างเช่นไอ้เอามีดแทงปากบางคนเดินเอาเอามีดแบบว่า
ใช่มดเหล็กเหล็กแทงเหล็ก อะไรอย่างเงี้ย
เหล็กแทงแล้วเหล็กใหญ่มากแล้วแทงทะลุด้วยนะซ้ายขวา

คงจะแบบว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ตัวแทนอะ

จะต้องเป็นผู้หญิงบริสุทธิ์ลักษณะเท่านี้เท่านี้อะไรอย่างนี้ไง

อ่าคุณผู้ ชม ใครที่อยู่ภูเก็ตหรือว่า รู้ ยังเลย ค่ะนี่

ทำไมไม่เป็นแผลเป็นอะขนาดเราเป็นสิวยังเหลือหลุมกับแผล เออจริง จริง แล้วถ้าแทงเป็นรูขนาดมัน ก็ใช่ไง มันจะเป็นรอยเล็กๆเหมือนลักยิ้มอะมด
จะไม่เหลือได้ไงอะ ใช่ มิ้นมันไม่เหลือ

เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยบางอันก็ใหญ่มากนะที่เคยเห็นนะมด
แล้วเวลาแทงเนี่ยเขาแทงให้ดูสดเลยนะ

พี่เคยไปแต่ตอนเด็กไม่เคยไปดูตอนโตแล้วไง

เกิดวันเดียวกับพี่หนุ่มเหรอ เออเออเออเกิดวันเดียวกับ
พี่หนุ่มเลยเหรอ ใช่ ใช่ป่ะเกิดพี่หนุ่มใช่ป่ะ

แล้วแม่บอกว่าตอนนี้เขาก็โอนบ้านแตงโมมาเป็นของเขาแล้ว

นะครับมีคุณอาชียะไม่ไปอย่างเดียวแล้วก็ฝากคำโวยพรไป
ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะนางบอก

นี่คือคุณแม่จัดจัดงานวันเกิดแหละอะจัดปาร์ตี้งานวันเกิดแล้วอดีนี่นี่สสเต้ใช่ไหมคะ

เมื่อกี้นี้ที่เราเห็นคือทนายเดชาเขาบอกว่าคนบนเรือก็

ซึ่งเรื่องนี้มีคอมเมนต์
มีคอมเมนต์จากคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ไม่ได้มาร่วม

คือคนก็บอกเอ้าก็เห็นเคยสนิทกันพากันไปขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรขนาดนั้น

ปอใช่ไหมคุณปอคุณคุณโรเบิร์ตป่ะคะ

ใช่ค่ะ อ๋ออวยพรวันเกิดคุณแม่

โรเบิร์ต โรเบิร์ต โรเบิร์ตค่ะคุณปอคุณโรเบิร์ต ใช่ครับ

คนก็ไปถามว่าอ้าวพี่อัดทำไมไม่ไป

เขาตอบสั้นว่าไงรู้ไหมคะ

ไม่ใช่งานวันเกิดแม่ผมผมเลยไม่ได้ไป

มีเสียงพี่อ่านไหมไม่กล้าอ่านนะเขาพูดแรงอะ

อันนี้เป็นข้อความที่คุณอัดพูดนะฮะคุณอัจฉริยะพูดนะฮะ

เหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดหนึ่งไม่ใช่วันเกิดแม่ของตน

ก็โชคดีที่ไม่ได้มีแม่แบบนี้
งานวันเกิดเมื่อวานเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ ครับ
เนื่องจากคดีของแตงโมเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเอาผิดกลุ่มผู้ต้องหาบนเรือ
ซึ่งยังไม่รู้ผลการสรุปสำนวนจะออกมาเป็นยังไง

อีกทั้งคนบนเรือเนี่ยก็ยังมาร่วมอวยพรอีก
ตนมองว่าบุคคลที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ใช่สื่อมวลชน
เป็นการใส่หน้ากากเข้าหากัน
ไม่ทราบว่าสังคมเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ที่รับคนบนเรือมาเป็นลูกชายและให้อภัยกัน
ซึ่งไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

ก็เป็นเพราะมีแม่แบบนี้ไง
ไฟล์วีดีโอที่เกี่ยวกับศพแตงโม
เป็นเรื่องยากสำหรับนางพนิดาแต่ก็เป็นเรื่องจริงที่ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ว่า
จริงหรือไม่ หากไม่จริงผู้เชี่ยวชาญในคดีก็ต้องกลัวถูกฟ้อง
ดังนั้นสิ่งที่นางพนิดาพูดนั้นเป็นการพูดเท็จต่อสังคม
ตอนนี้ตนปล่อยให้คนแก่เนี่ยพูดไปไม่อยากถือสาครับ
อันนี้เป็นสัมภาษณ์ใครคะเมื่อกี้นี่เป็นรูปเก่าเหรอคะ ใช่
ภาพเป็นรูปตอนที่เขายังยังสนิทชิดเชื้อกัน
เขาบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้เสียดายเลยที่ไม่ได้ทำคดีนี้ต่อ
คุณอัจฉริยะบอกงี้ เพราะเป็นสิทธิ์ของแม่คือเป็นสิทธิ์ของนางสาวพนิดาเนี่ย
แต่เสียดายที่ไม่สามารถช่วยแตงโมได้รับความยุติธรรมได้
คงไม่มีแม่ที่ไหนในโลกที่ทำกับลูกแบบนี้
หากเป็นลูกตนแค่บาดเจ็บคงใช้ทุกวิถีทางทุกรูปแบบ
ไม่ต้องมาใช้กฎหมายเพราะตนยอมไม่ได้
แต่ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าคดีนี้มีทั้งทงแล้วก็ใบสั่ง
จึงทำให้กลายเป็นคดีที่ประมาทอย่างเดียว ครับ
ในความรู้สึกตน หากให้เลือกว่าเป็นคดีประมาทอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม
วันนี้คุณก็ยังคุณอัจฉริยะเขาบอกเป็นฆาตกรรม
คือคุณอัชริยะยังคงยืนยันคำเดิม ความรู้สึกเดิม
ว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุมันคือฆาตกรรม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือสิทธิ์อำนาจทั้งหมดในการที่จะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีอยู่ที่แม่
ใช่แต่อันนี้พูดแบบไม่ใช่อะไรไม่ได้เข้าข้างใครนะ
ถ้าสมมุติคุณอัจฉริยะออกมาพูดเฮ้ยหลักฐานนี่หนึ่ง สอง
พูดให้มันเคลียร์เอาแค่เปิดแล้วมันมีความเป็นไปได้
ฉันว่าคนก็ยังสนใจ

นั่นไง ไม่แต่ว่าจริงเขาบอกเขาจะเปิดในชั้นศาล

คือถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนกับว่าสมมุติถ้าในฐานะประชาชนอะ
ไปยื่นร้องหน่วยงานรู้สึกกองปราบหรือหน่วยงานไหนสักหน่วยงานหนึ่งอะ
ถ้าสมมุติว่าไปร้องแล้วเอาหลักฐานไปให้เขาอะไรอย่างนี้
จริงเขาก็สามารถรับเรื่องแล้วรวมเป็นหลักฐานใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันโดยที่
โดยที่ไม่จำเป็นต้องฟ้องในคดีเดิมหรือเปล่า หรือเปล่าอืม
ถ้าประชาชนอยากจะร่วมกันตรวจสอบแล้วก็ร้องเรียนมา
เขาก็พูดอีกว่าแม้กระทั่งพบตรนะฮะ
คือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย

ว่าบาดแผลเนี่ยข้างข้างขวาเนี่ย ค่ะ

สรุปเนี่ยเห็นไหมก็ยังไม่มีใครตอบได้เขาบอกงั้น

คือถ้าถ้าจำกันได้ผลชนสูตรทั้งรอบแรกและรอบสองเนี่ย
เขาก็ออกมาบอกเลยว่าถูกของมีคม
เขาใช้คือคุณหมอที่ฝั่งนิติเวศบอกว่าถูกของมีคม
แต่ตอนแถลงสรุปคดีเนี่ยถึงจะค่อยออกมาเป็นฝั่งตำรวจแถลงใช่ไหมคะว่า
เป็นบาดแผลจากใบพัดเรือแล้วก็มีการทดสอบวีดีโอให้ดูว่า
มันปั่นแบบนี้มันก็เลยเป็นรอยทั้งหมดยี่สิบหกแผลแล้วตัวคุณแตงโมก็กระเด็นไปอะไรอย่างนั้น

บอกหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มีอะไรทำให้เชื่อในคำให้การของแซนวิสาพัฒน์
ซึ่งแซนเป็นคนเดียวที่ยังไม่เปลี่ยนคำให้การนะฮะว่าแตงโมไปฉี่ แล้วตกเรือ

ถูกต้องนะครับแล้วคุณหญิงหมอเขายังบอกว่าเขาก็ยังสงสัยเรื่องรอยแผลที่เป็นก้างปลาเขาสันนิษฐานว่ามันไม่น่าจะเกิดจากใบพัดอย่างแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณหญิงเขาก็มั่นใจแบบนั้น

ซึ่งแตงโมเนี่ยตกเรือหากตอบสองคำถามนี้ได้คือหนึ่งเรื่องใบพัดสองหนึ่งตกเรือเนี่ยนะฮะแล้วมีหลักฐานรองรับตนจะยอมกราบเท้าสุดท้ายอัจฉริยะเขาฝากอวยพรวันเกิดแม่ว่าขอให้แม่โชคดีขอให้แม่ใช้เงินที่ได้มาเยอะจากการเสียชีวิตของลูกอย่างมีความสุข

ไม่แต่ประเด็นนี้มันคือคือมันค่อนข้างกล่าวหารุนแรง

คนนึงที่แบบว่าเล่านิทานอะบอกมีแม่คนนึงติดกัน
อันนั้นไม่แรงกว่าเหรอ คืออันนั้นเล่านิทานนะคะ

ว่าเออไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นใคร ครับ
แต่อันนี้เขาพูดถึง พอไปอ่านกฎหมายตรงนี้หมายว่าถ้าเกิด
ถึงแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อแต่บริบทโดยรวมเชื่อมโยงว่า
ให้เป็นคนนั้นแล้วคนนั้นได้รับความเสียหายก็โดนนะ

ถามว่าคนไทยทั้งประเทศที่คุณอัจฉริยะพูดมีใครไม่รู้บ้างล่ะ

ถูกนะฮะแล้วนี่คือพี่อัดเขาก็มาจากใจอะ
มาครับผมเขียนแบบออกมาสัม
แต่ถ้าสมมุติมีหลักฐานเขาควรจะบอกถูกต้องไหม

คือตัวเองติดตามมาจนเบื่อจนเบื่อ
เพราะว่าอะไรมันยื้อยื้อยื้อ
เอาถ้าฆาตกรรมก็ฆาตกรรมออกมาเลยสิว่ามีดอยู่ไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวเป็นคนนู้นเดี๋ยวเต้เต้เข้ามาเดี๋ยวคน
คนนี้เข้ามาเอ้าตายแล้ว
ถ้าสมมุติตอนที่ไอ้โมยังมีชีวิตอยู่แล้วคนเข้ามาเยอะแยะขนาดเนี้ย อืม

คือทุกคนก็ยังคงอยากทวงความยุติธรรมให้คุณแตงโมแหละ

ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมานานด้วยหลักฐานที่
คนคนที่มีหลักฐานก็บอกว่า
ไม่สามารถเปิดเผยสู่สาธารณชนได้ต้องให้กับศาลเท่านั้น
แล้วมันก็มีกระบวนการต่างที่ทำให้เขาไม่สามารถยื่นหลักฐานนั้นให้สารให้กระบวนการได้
มันก็ทำให้คนที่เป็นกองเชียร์หรือรอลุ้นอะ
มันทำอะไรไปไม่ได้ มากกว่ามากกว่าแค่แบบ ถูก ต้อง

แล้วรวมถึงแอคชั่นของคุณแม่ด้วย
นะฮะคุณแม่เขาก็รู้สึกว่า อะปล่อยให้เป็นตามกระบวนการ
ไม่ต้องแบบว่าไปไปฟ้องก็ไปถอนพอไปถอนปุ๊บ
ทีนี้ทุกคนก็ทำอะไรไม่ได้พี่อัดก็ทำอะไรไม่ได้
เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีข้อจำกัดเยอะมากในการทำคดีของน้องแตงโมตรงนี้
แต่คือถ้าพูดก็พูดก็ถามว่ามันอาจจะค้านความรู้สึกของสังคม
ถูกต้อง แต่ ถ้าญาติคนเดียวหรือครอบครัวคนเดียวที่เหลืออยู่ของผู้เสียชีวิต
เขาไม่เอาเรื่อง เขาตัดสินใจแบบนั้นสุดท้ายแล้วคนนอกก็ก็ทำอะไรลำบากอยู่ดี
อ่าใช่ เพราะเหลือคนเดียวเนาะ ถูกแต่จริงแล้วพี่อาจบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ฝั่งของคุณพ่อก็ฟ้องได้นะ ถูกต้องฮะคุณพ่อหรือคุณป้าเนี่ย อ๋อที่คุณป้าใช่ไหมคะ
ที่เป็นญาติทางฝั่งพ่อเนี่ยสามารถดำเนินคดีได้นะ ถ้า สมมุติว่าเขาจะอยากรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมา อ๋อเห รอ
ก็สามารถทำได้ ถูกต้องครับถ้าไม่ใช่คุณแม่นะ ครอบครัวและเครือญาติ
เป็นฝั่งคุณพ่อ แต่ก็ต้องเป็นต้องเป็นครอบครัวหรือเครือญาติไงคะ
ถูกต้อง ถ้าเป็นคนนอกอะสมมุติเป็นคนอื่นจริงมันลำบาก
ก็ยากแหละจริงใช่มันต้องจบที่อุบัติเหตุนั่นแหละ

คือสำนวนสรุปมาแบบนั้นใช้คำนี้ละกันสุดท้ายแล้วก็ต้องไปดูในศาลนะคะ

แต่เราก็ว่าไม่ได้อีกอะเพราะสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าเขาอิงตามพยานหลักฐาน
ระบบกระทรวงระบบยุติธรรมของบ้านเรากระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันก็ต้องอิงตามหลักฐานจริง

คือสมมุติว่าถ้าต่อแม้ว่าความรู้สึกเราจะบอกว่ามันไม่ใช่
แต่ในเมื่อมันไม่มีหลักฐานมายืนยันเราก็ต้องให้ความยุติธรรม
ก็จะพินิจจากพยานหลักฐานที่เห็นอยู่ที่มีอยู่แล้วก็ไปตามนั้น
มันก็พูดยากจริงจริงครับผมไม่รู้จะยังไงนะฮะ

วิทยาศาสตร์ไหมอะ จากเรื่องวิทยาศาสตร์สู่เรื่อง
เธอเมื่อวานรถติดมากนะ ใช่

ปรากฏมันก็มีต้นโพหรือต้นไส

เมื่อก่อนนี้มดเขาเป็นร้านชื่อระเบียงไม้

เขาก็จะเอาต้นไม้เนี่ยที่มาแต่ง

ไปวางมุมต่างไปวางมุมต่าง

แต่ตุ๊กตาตัวนี้ก็มีมานานแล้ว

ไอ้จุดเริ่มต้นของการขายหวย

อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดเยอะมากนะครับ
ถูกต้องฮะมีแอร์เมสด้วยนะน้องมิ้น

ล่าสุดแอร์กระเป๋าแอร์เมสก็มาถวายให้

มาดามฟินไปถวายก็ได้นะฮะ

ก็คือความเป็นพี่สาวใช่ไหม
เป็นพี่สาวคนก็เลยบอกว่าอันแรกแรกอะ
ก็ไม่เชื่อเจ้าของร้านเขาก็เลยเริ่มไลฟ์ในติ๊กต๊อก
ต้องยอมรับดังออกมาจากติ๊กต๊อกเนี่ยแหละ

ริมเรียบถนนเรียบทางด่วน

ยี่สิบสาม ตรงราชพร้าวนี่แหละ
ปรากฏว่าหลายคนว่าอุ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขออะไรสมปรารถนาทุกประการ
จนมีคนเนี่ยเข้าไปกราบไห้

งวดล่าสุดก็ได้หลายแสนห้าแสนขั้นต่ำ
คนถูกกันเหรอเธอ คนที่บอกถูก ใช่

เด็กเนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อย่างพระพรมเอราวันมีการให้หวย
จะอยู่ได้ประมาณสามสี่ปีแล้วก็ค่อยจางหายไป

ก็จะเรียกว่าเทวดามิจฉาทิศไทย

ก็เหมือนก็ยังมีแบบทิศถิอยู่อะไรอย่างนี้

จะไม่ยอมมอมเมาคนให้รุ่มหลง

ไม่สอนให้คนเล่นหวยรวยเบอร์
ท่านฮะช่วงนี้อะไรที่มันได้เงิน

ยกตัวอย่างร้อยคนที่เล่นหวย
ต้องถูกแน่นอนละยี่สิบถึงสามสิบคน
อีกเจ็ดสิบคนไม่ถูก
เอามาบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ย
คำถามคือน่าเชื่อถือไหมล่ะ

ยืนยันขอให้เชื่อมั่นในการทำงาน

แต่การทำงานบางทีก็หาไม่ทันใช้นะครับ

ทุกคนอยากมีงานทุกคนอยากมีอาชีพที่มั่นคง

เอารวยจากงานจากอาชีพจะชัวร์กว่า
ซึ่งอัตมาไม่เคยเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ

กรูดกรูด นะครับ เป็นกรูดแล้วทำมีมเขียนว่า

แม่ตอนนี้เพิ่งนี่ถามเพื่อนที่อยู่แถวนั้นแน่นมาก

ทำไมบอกพี่ไปดูสิ ถ้ามุ่งหน้าจากอีสต์วิวไปเนี่ยไปถึงเกษตรนวมินทร์เนี่ยก่อนถึงเกษตรนวมินทร์อยู่ซ้ายมือ
รถติดแบบ ไม่แต่ว่าคือยังไงนะคะคือสรุปคือเขาได้เลขกันเหรอ ใช่ก็ เขาดังมาจาก TikTok ไม่แล้วถูกกันเหรอ คือส่วนใหญ่เนี่ย
เขาไปขอเรื่องธุรกิจอืมพี่สาวเนี่ยเหรอคะใช่ครับเขาไปขอเรื่องธุรกิจ

ไปขอพี่สาว ไปขอพี่สาวปุ๊บแล้วได้ยอดตามที่ตัวเองได้
ก็เลยเอาแบรนด์เนมมาถวายอันนั้นคืออันดับแรกเลย
แล้วก็คนเนี่ยที่ไปนั่งที่คาเฟ่ของร้านของพี่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย
เขาก็บอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีสารพี่สาวอยู่นะ
หลายคนก็เอาไปลงติ๊กต๊อกพอไปลงติ๊กต๊อกปุ๊บเนี่ย
แล้วก็ขอตามที่ตัวเองเนี่ยอยากจะได้พอได้ประสบความสำเร็จปุ๊บ
ก็เอาของไปถวายก็เลยดังนะเป็นต้นมา
ประวัติของพี่สาวเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเป็นร้านที่เป็นร้านขายอาหาร
เป็นขายอาหารทั่วไปเป็นร้านระเบียงไม้เขาก็จะเอาเอาต่อไม้ที่เขาแต่งร้านเนี่ย
ไปวางไว้วางไว้ตามจุดต่างแล้วก็ไปวางไว้ที่ใต้ต้นโพด้วย
แล้วพอผ่านเวลาผ่านปีไปโดนฝนโดนลมเนี่ยหรือว่านกอาจจะมาอยู่ที่ต้นนั้นเนี่ย
ก็มีทำให้เกิดเป็นรูปเป็นร่างลักษณะคล้ายกับหน้าคน
หรือว่าเป็นหน้าของผู้หญิงเนี่ยคล้ายกับพี่สาวปรากฏอยู่ตรงนั้น
หลายคนก็พอเห็นปุ๊บก็รู้ละมะละไม้คล้ายคลึงว่าพี่สาวนี่อ่า
ก็เลยนำมงกุฎเนี่ยไปใส่ไว้แล้วก็นำสร้อยไปถวาย
แล้วก็ขอพรตามที่ตัวเองอยากได้
เรื่องตัวเลขเนี่ยยังไม่ค่อยมีถูกเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจมากกว่า
แต่หลังเนี่ยเขาไปเขาไปถ่ายรูปเสร็จแล้วเขามองเห็นตัวเลข

เมื่อก่อนตุ๊กตาไม้นี่มีมานานแล้ว

เจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนนั้นเปิดธุรกิจมาเขาคิดว่าไปไม่รอด
เขาก็เลยไปขอพี่สาวบอกว่าให้ได้ยอดตามเป้าที่ผมเนี่ยเปิดคาเฟ่
ได้ก็ต้องไม่มีคนจนอะ ก็พระพยอมก็พูดถูกอย่างหนึ่ง

กับมันจะต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งกี่คน

ร้อยคน ร้อยคนเพราะหนึ่งล้านฉบับก็จะมีคนหนึ่งคน

วัดหลวงพ่อโสธรสี่ก็ร้อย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

คนก็เยอะเพราะว่ามันแคบต้องค่อยต่อแถวเดินเข้าไป
ใช่แล้วที่สำคัญคือมันอยู่ชิดริมถนนเลย
คนเขาเลยสงสัยว่าเอ๊ะตรงนี้ทำไมคนมันเยอะ

ต่อให้สิบชัดชาติก็แก้ไม่ได้แล้วล่ะ อุ้ย
พูดแบบนี้ระวังนะเดี๋ยวเกิดเขามาตัดแต่งต้นไม้ขึ้นมาทำไงเรา
ไม่ก็แค่เอาตำรวจมาโบกให้พี่สาวแค่นั้นเอง

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน สามสิบชั่วโมงอะ ครับผม ไปค่ะ เอาละฮะ ไปที่ข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
ผู้สื่อข่าวเขาได้รับการร้องเรียนจากผู้ปกครองนะฮะเด็กโรงเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่บึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
คือเอาง่ายหลานชายเนี่ยเรียนอยู่ปสองประถมศึกษาปีที่สองเนี่ย
แล้วก็ปฐมศึกษาปีที่สาม สี่คนถูกผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยใช้มือตบหลัง
ดูดิ โอ้โหบั๊กเขาให้อย่างงี้ แล้วก็ตบหัวแบบแทบจะล้มทั้งยืนอะ
เนื่องจากอะไรรู้ไหม ไม่ได้เอาจอบเอาเสียมาปลูกต้นไม้ตามคำสั่งผู้อำนวยการว่ะ
แค่นั้นเองเหรอคะ จริง แค่นั้นเอง ไปเรียนหนังสือนะลูก
เขาส่งลูกเข้ามาเรียนหนังสือหรือเขามาปลูกต้นไม้ฮะ โดยหลังจากเกิดเหตุปุ๊บ
เขาเดินทางไปร้องเรียนกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามเนี่ย
ให้มีคำสั่งย้ายผู้อำนวยการผอคนดังกล่าว

เนื่องจากรับไม่ได้ว่าทำไมต้องมาใช้ความรุนแรงกับลูกกับหลานของเขา
เรื่องต้นเนี่ยทราบว่าสำนักงานเขตเนี่ย
มีคำสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนมาปฏิบัติหน้าที่
ราชการที่สำนักงานเขตโดยไม่ได้ขาดจากตำแหน่งเดิมนะฮะ

เขาบอกหลานชายของเขาเนี่ยเขาก็ส่งหลานมาเรียนเนาะ
เข้าลงทรงชาติอะมันก็ไม่ควรนี่โดนแบดหลัง เขาบอกหลานเขาดื้อหรือเปล่า นะพอตอนเย็นหลานบ่นว่าเจ็บหลังจังเลย
ตนเลยถามว่าครูเอาอะไรตี
หลานบอกไม่ใช่ครูแต่เป็นผอเอามือมาทุบหลัง

สามคนนี้เห็นในกล้องนะ ฮะต่อมาก็ได้ทราบจากผู้ปกครองว่าเด็กหลายคนก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
เหตุเพราะลืมเอาจอบไป อันนี้เขาให้เอาจอบมาจากบ้านเหรอคะ ให้ไปปลูกต้นไม้กัน
คือหมายถึงให้เอามาจากบ้านอย่างเงี้เหรอ แล้วเด็กตัวเท่านี้ให้แบกจอบมาเนี่ยนะ ถูก
เรียนที่เขตเนี่ยนะฮะซึ่งทางเขตกระเป๋าจะดำเนินการให้หนึ่ง สี่คน
คือตอนนี้ผอยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรถูกไหมคะ?

เพื่อที่จะได้รู้เรื่องโดยรอบว่าจริงมันคือเรื่องอะไร

เดี๋ยวคนก็จะหาว่าแม้เด็กเดี๋ยวนี้แตะไม่ได้ใช่ไหม

การตีเขายกเลิกไปแล้วนะ

ถ้าเกิดบ้านเด็กไม่มี

แต่คือเด็กเรียนวิชาเกษตรกรรมพวนดินปลูกต้นไม้เหมือนกัน
แต่ครูไม่เคยบอกให้ไปเอาเสียมเอาจอบมาจากบ้านไง

มีเยอะเลยอุปกรณ์การทำครัวสวนครัว
เออพั่วเสียม ส้มๆถูกบัว

รัชพรไหนเสียง ตอนเนี้ย ไม่มีค่ะคุณครู

ปสองปสามเลยนะ อ๋อ เจ็ดแปด

ปสามอะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ได้เอาเสียมา

ตอนนี้ก็จับย้ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างนะครับ

สิงคโปร์ถึงขนาดรัฐมนตรีพูดว่าไงรู้ป่ะเนื้อไก่ไม่พอให้กินไข่ไก่ไปก่อน ใช่เพราะว่าคือตอนนี้สิงคโปร์เขาไม่สามารถ
นำเข้าไก่จากมาเลได้ไงคะเพราะมาเลเขาห้ามส่งออก ทุกประเทศของเราใกล้แล้วค่ะประเทศไทยของเราในที่สุดตอนนี้ประเทศไทยของเราเริ่มแล้ว
เฉพาะภายในประเทศ ใช่เพราะตอนแรกอะตอนแรกที่มีข่าวว่ามาเลเซียงดส่งออกเนื้อไก่เพราะในประเทศไม่พอกิน

Import เนื้อไก่จากมาเลเยอะมากเลย

ตอนแรกเขาก็มองว่าเนี่ยมันคือโอกาสส่งออกของ

มันก็ต้องมีการ ว่ามันเพียงพอในประเทศหรือเปล่า ถูกต้อง

เป็นห้าสหกรณ์ที่ขอปรับราคาไข่ขึ้นยี่สิบสตางค์ค่ะ
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูน
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่รุ่มแม่น้ำน้อย

แล้วก็สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่สุพรรณบุรีนะคะ
ขอขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์มฟองละยี่สิบสตางค์
จาก สาม บาท ยี่สิบ สตางค์เป็น สาม บาท สี่สิบ สตางค์ต่อฟอง

เพราะช่วงที่ผ่านมาเขาบอกว่ามีการปลดแม่ไก่เยอะ
ปลดแม่ไก่เยอะเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาไข่

ฟาร์มก็เลยสามารถปรับขึ้นราคาไข่ไก่ได้
เป็นการปรับขึ้นตามต้นทุนที่เพิ่มขึ้น
แต่ว่าก็จะต้องดูภาวะตลาดและการบริโภคด้วย
ถ้าไปต่อได้ก็อาจจะต้องมีการปรับขึ้นราคาหน้าฟาร์มอีกค่ะ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับไข่ไก่นะฮะ

เวลาไปเลือกไข่นี่ก็ต้องก็ต้องเลือกดีด้วยนะมด
เพราะว่ามันมีข่าวมาล่าสุดคือเอาข่าวเอาไข่เก่าเนี่ยมาขาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูเปลือกด้วยสีเนี่ย
ต้องเป็นแบบสีที่แบบว่าเสมอกันเสมอ
แล้วก็เวลาเขย่าเนี่ยมันจะมีเสียงกุ๊กข้างใน
พอตอกมาปุ๊บเสร็จแล้วเป็นน้ำโจ๊กลงมาเลย
อันนี้โอ้โหอาหารก็เสียด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็ดูเวลาซื้อไข่ด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าใส่แขนต่อสักครู่เดี๋ยวฮะ

เอาละฮะแน่นอนตัวเอง

อยากจะบอกว่าเออวันนี้เห็นข่าวบอกมดดำอะไร

ใช่ แล้วเหมือนแบบเขาก็เคยเป็นแขกรับเชิญอยู่แล้ว

ไม่เห็นจะเอาฉันออกรายการบ้างเลย
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นล่าสุดก็เป็นหมอดูใช่ไหม

คือเท่าที่คนรู้คือเขาเป็นไทรอยด์ใช่ไหมคะ

สูตรก่อนซึ่งวันนี้นะฮะโรง

เนาะ

เลือดไปเลี้ยงไม่ทัน
ก็มีอาการวูบนะฮะ นี่นะฮะครับ
วันเสาร์ก็คงจะเผา วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ประชุมเพลิง
ครับผม นะฮะ ก็ว่ากันไปก็คืออย่างที่บอกอาการของเขาเนี่ย

นะครับผมแล้วก็พี่ซันนี่เนี่ยป่วยมาประมาณ สองถึงสาม ปีละ
ตอนนี้ที่ตรวจได้เนี่ยที่เจอก็เป็นโรคไท
เขาก็บอกว่าหาเงินมาก็ต้องมารักษาตัวเอง
เขาเริ่มเจ็บป่วยเจ็บออดแอดตอนนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นอะไร

แต่นางบอกสองเดือนสุดท้ายนางบอกว่านางร้องไม่ไหว

ล่าสุดที่ตรวจมาก็เจอโรคไทรอยด์แล้วก็เป็นเบาหวาน

แล้วก็เขาบอกว่าน่าจะมีเชื้อของมะเร็งด้วย
อันนี้ก็ นะฮะล่าสุดเดี๋ยวต้องรอผลชันสูตรจากทางแพทย์ก่อนนะครับแต่พบหลักๆแล้วคือสามโรคแล้วเป็นเบาหวานด้วย นะครับ อืม อืม แสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยแล้วกัน นะคะ อืมมันเป็นข่าว ช็อกอะเนาะ ค่ะ เสียใจมากๆเลยล่ะจริงครับผมอืม นะฮะ อะมาถึงคู่นี้กันบ้างครับ
ปีหวานไม่มีตกเลยนะฮะสำหรับคู่รักของคุณนัทมีเรียกับคุณพอดีคำ

เรียกว่าเป็นคู่รักนะที่ทั้งหล่อทั้งสวย
สำหรับคู่รักของคุณนัทมีเรียคุณอ้ำอธิชาติ

ร่วมกันมานานหลายปีแล้วแต่ยังไร้ทายาทสืบสกุลนะครับ
ล่าสุดคุณอ้ำกับคุณนัทเนี่ยควงแขกกันมาเปิดใจ
พร้อมอัปเดตชีวิตคู่ช่วงแรก
ที่ฝ่ายชายเข้ามาจีบเนี่ยมีข่าวว่า

เพราะช่วงนั้นอ้ำก็อยู่กับมดดำนะฮะ

นะครับแล้วก็มีการเอาดวงเนี่ยนะฮะ
ของคุณอ้ำไปเช็คกับอาจารย์ที่นับถือด้วย
ท่านรับรองว่าไม่เป็นแน่นอนเป็นชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณนัทก็เลยโอเคสบายใจขึ้นมานิดนึงนะครับ
ในส่วนประเด็นที่อ้ำประกาศว่าเธอคนนี้คือคนสุดท้ายของชีวิตเนี่ย

แต่รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตมาเต็มที่แล้ว
เราสนุกมาเต็มที่กับทุกเรื่องแล้วนะครับ

คือเราจะพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุดในทุกเรื่อง

เอาจริงทำให้รู้ว่าคู่รักอะเวลาถ้าสมมุติอย่างนี้
สองอย่างที่นางจะทำกิจกรรมด้วยกันนะ

การออกกำลังกายคือนางออกกำลังกาย
ชนะตัวเองจนแบบไม่ตีกันอะครับผม

เวลาที่ทะเลาะกันปุ๊บนางก็จะไปออกออก กำลังกาย แบบบ้า คลั่งนะแยก แยกกันออกกำลังกาย
ถูกต้องนะฮะ แบบบ้าคลั่งนะ

แยกกันไปปฏิบัติธรรมสิบวัน

เพราะว่าฉันเป็นบอกว่าฉันพูดกับอ้ำว่าฉันน่ะคือเมียตัวจริง

มิ้นตอนนั้นเธอรายงานหมูป่าอยู่นานแค่ไหน

หนูลงพื้นที่อยู่ในสตูจนวันที่เขาเจอหมูป่า

เจอเสร็จปุ๊บหนูก็ลงไปอยู่ที่ถ้ำที่เชียงราย
ตัวหมูป่าตอนตอนแก๊งหมูป่าตอนเด็กใช่ไหม ใช่
ใช่หนูไปรายงานตอนที่เขาจะนำตัวออกมา
จนนำตัวออกมาได้ครบทั้งหมดสิบสาม

ใช่ คือจำได้ไหมคะว่าก่อนที่มีฮอลลีวูด
ซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการเจรจากับเรื่องรัฐบาล
วันนี้พรีเมียที่อังกฤษที่กรุงลอนดอน
มีนักแสดงไทยหลายคนไปร่วมแสดง
นำแสดงกับนักแสดงฮอลลีวูดนี่นี่นี่ ว้าว
นักแสดงดังที่เรารู้จักกันฮอลลีวูดก็คือโคลินฟาเรล

มีวิโก้มอร์เทนเซนนี่
แล้วก็ถ้าเป็นนักแสดงไทยเจมมี่เจมส์

น้องเจมส์พีรดล เจมี่เจมส์เล่นเป็นโค้ชเอกมีพี่เวียด้วย

ใช่ค่ะแล้วก็มีพี่ตุ้ย
พี่ตุ้ยธีรพัฒน์ใช่มีคุณพลอยพัทรากร แล้วก็ ครับ พี่ตู่ภพธร

มีคุณวิทยาปานศรีงามคุณสหจักรบุญธนกิจ ตอนนั้นที่พี่ตู่เขาต้องไปถ่ายด้วยความเมียเขาคลอด
ตอนเมียภรรยาเมียเมียคลอดอยู่
โอเคต้นเดือนหน้าได้ดูกันแล้ว ใช่ใช่อยากเห็นเหมือนกันว่าเขาจะทำออกเป็นยังไง
คือเราก็พอเห็นแบบทีทรง teaser บ้างแล้วก็เห็นจากไอจีของนักแสดงที่เขาไปถ่ายทำที่ออสเตรเลียกัน

ก็รอติดตามดูนี่ อ่านะฮะน่าจะสนุกนะครับ
น่าคิดว่าน่าจะน่าสนใจเลยค่ะ ครับผม
รู้ว่าที่เขาเซ็ตถ่ายไททัมที่เขาไปถ่ายที่ออสเตรเลียอย่างนี้
มันจะออกมายังไง อยากเห็นภาพเนาะว่าเป็นยังไงแบบไหน
แต่พี่เช้าเคยดูเป็นสารคดีที่เขามาแบบว่าถ่ายทอด
ก็จะตัดสลับเหตุการณ์จริงกับการที่เขาแบบว่าถ่ายแบบแสดง
แล้วก็จะมีตัวละครที่ต่อเนื่องกันแล้วก็ให้ลิงก์ไป

เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบทรงชาตินะครับ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา